อีกหนึ่งภาพเช่นเดียวกันกำลังพูดถึงกันมากในสังคมออนไลน์ค่ะ
เป็นภาพพ่อเท่าชาวมูเซอร์แดงนะคะ
ให้ในหลวงรัชกาลที่เก้าของเราขึ้นประทับบนหลัง
ขึ้นเขาแล้วก็ร่วมดื่มสุรายาดองกับพระองค์

ภาพพ่อเท่าชาวเขาเผ่ามูเซอแดงหรือเผ่าลาหูคนหนึ่ง
ซึ่งระบุชื่อพ่อเท่าแสนคำลือ หรือนายแสนคำลือสิทธิพรคำลือ
อดีตผู้ใหญ่บ้านแอร์โกแสนคำลือ ขณะนั้นอายุ เจ็ดสิบ ปีค่ะ
ได้ให้พระบาทสมเด็จพระปรมินมหาภูมิพลอดุลยเดชขึ้นประทับบนหลัง
เพื่อไม่ให้ทรงลำบากที่เสด็จพระราชดำเนินไปบนดอยในถิ่นธุรกันดาร
เมื่อครั้งที่พระองค์มาที่หมู่บ้านแอโกแสนคำลือตำบลถ้ำลอด
อำเภอปางมะผ้าจังหวัดแม่ฮ่องสอน เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้า
พร้อมด้วยสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ทรงปรบพระหัตถ์
สร้างรอยยิ้มให้แก่ผู้ที่มาร่วมเข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จในขณะนั้นค่ะ
นอกจากนี้นะคะยังมีภาพที่พ่อเท่าแสนคำลือนั่งดื่มสุรายาดองกับพระองค์
ตามภาษาชาวบ้านเนื่องจากพ่อเท่าแสนคำลือ
ได้กราบบังคมทูลเชิญในหลวงรัชกาลที่ เก้า ไปประทับที่บ้านของตนเอง
ก่อนจะนำสุราดองยากระดูกเสือ ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวาย
ในหลวงรัชกาลที่เก้าซึ่งได้ตรัสว่าถ้าพ่อเท่าแสนคำลือดื่มได้
พระองค์ท่านก็เสวยได้ จากนั้นก็ยกชูแก้วขึ้นดื่มไปพร้อมกันค่ะ
หลังจากนั้นข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ที่ตามเสด็จก็ดื่มสุรายาดองด้วยกันจนหมดขวด
พร้อมกันนี้ยังมีภาพที่พ่อเฒ่าแสนคำลือเต้นรำประจำเผ่าให้ทอดพระเนตรอีกด้วยค่ะ
ปัจจุบันนะคะพ่อเท่าแสนคำลือได้เสียชีวิตไปแล้วกว่า สามสิบ ปี
ซึ่งภาพทั้งสามภาพนี้ก็ถูกแชร์ในโลกออนไลน์
เป็นภาพแห่งความทรงจำที่ทุกคนต่างสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ค่ะ